สิบสอง สิงหาคมอุดมมาศ อนงนาถเฉลิมพระชนมงคลสมัย
คำรบศัพตวัตพิพัฒน์ชัย เทพไทยเอื้อนอวยอำนวยพร
ขอพระมิ่งมาตาประชารัฐ สิริสวัสดิ์เคียงคู่พระอดิศร
ทรงปกเกตไพร่ฟ้าสถาวร ประนมกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เฮ้ค่ะ

ศจรรย์นะครับหกสิบนาทีของความเชื่อในรายการ

วาไรตี้ของเราในค่ำคืนนี้คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะฮะ
แต่เรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่วันนี้
แขกรับเชิญของเราฮะต้องเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นยอดกระตันอยู่
ครั้งหนึ่งเธอเคยน้อยใจคิดว่าแม่เนี่ยไม่รัก
ถึงขั้นชี้หน้าแล้วพูดกับแม่ว่ามึงไม่ใช่แม่กู
นั่นไงนะฮะแต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ
ความคิดเหล่านี้เนี่ยก็เปลี่ยนไปคุณผู้ชมครับ
แล้วก็รู้สึกผิดนะฮะที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยพูดจาไม่ดีกับแม่เอาไว้
รวมถึงนะฮะเธอพยายามที่จะทำทุกอย่างนะครับ
เพื่อลบล้างความรู้สึกผิดในวันนั้นนะครับ
จนถึงวันหนึ่งนะครับเมื่อรู้ว่าแม่เนี่ยกำลังตาจะบอดนะครับ
เธอก็ได้อธิษฐานขอพรนะฮะให้กับแม่ให้แม่เนี่ยหายตาบอด
แต่ขอให้สิ่งไม่ดีกลับมาหาตัวเธอเอง
นั่นก็คือการที่บอกว่าขอให้เธอนั้นตาบอดแทนแม่ครับ

คุณปุ้ยพยาววงมงคลครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับปุ้ยครับ
เชิญครับปุ้ยครับ ขออนุญาตเรียกว่าพี่ปุ้ย ปุ้ย

ยังมีคุณแม่อยู่ในวันนี้ต้องฟังเรื่องราวของคุณปุ้ยให้ดีฮะ
จากเด็กที่เกเรเคยชี้หน้าว่าแม่
ทำไมวันนี้เป็นลูกที่อยากทำให้แม่มีความสุขที่สุด
เรามาคุยกับเขาพี่ปุ้ยฮะปีนี้พี่ปุ้ยอายุเท่าไหร่นี่

คุณแม่พี่ปุ้ยอายุเท่าไรอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ราชบุรีบวชเป็นชีพามมายี่สิบกว่าปี
แต่ยังไม่ได้โกนหัวเท่านั้นเอง

เป็นประชาสัมพันธ์ให้กับค่ายเทป

มีพี่น้องสี่คนเป็นคนโต
แต่คุณพ่อมีลูกติด มาห้าคน

แต่แม่ก็เลี้ยงดูส่งเสียเรียนมา
แล้วก็แม่จะดูแลลูก

ดีจนเราน้อยใจเขารักเราหรือเปล่า

พี่จะไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กเลย อืม
คุณยายเลี้ยงมาน้าเลี้ยงมา

คือความความใกล้ชิดกับแม่เนี่ยไม่มี

แม่ก็ทำงานหนังสือพิมพ์
เรียงสมัยก่อนเขาใช้มือเรียงไง เรียง อืมอืม

เสร็จก็ไปเช้าก็มีคนมารับไป

น้าเลี้ยงเอาเข้านอนกินนม

จนกระทั่งโตมาได้หน่อยหนึ่งเห็นบอกส่งไปอยู่กับคุณยาย
ส่งไปอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
กับคุณยายกับคุณตาที่ราชบุรี

แล้วก็เรียนไปเรียนหนังสือนี่แหละ

ถามว่าก็ยังเริ่มเห็นความลำบากของแม่

แต่เขาก็ไม่เคยพูดให้เราฟังเลยนะว่าเขาลำบาก
ที่พี่บอกว่าแม่ลำบากเนี่ยเขาลำบากยังไง

กินข้าวอะแม่ก็เรียกแม่ก็กินข้าว

เดี๋ยวก่อนแม่ขอทำนี่ก่อนเดี๋ยวเตรียมของไว้ขายพรุ่งนี้
เหรอเราก็กินไปไม่สนใจแล้ว

ลำบากยังไงไม่ได้กินวันนั้นแม่ก็
แม่อดข้าว อดข้าวไปเลย สะอึกขึ้นมา ไม่เคยสนใจอะไรเพราะเพราะ ก็อดข้าว สะอึกไหมพอแม่พูดคำนั้น แต่ก็ยังไม่อะไร
ใจมันยังมีอยู่ไงมีอยู่ว่า อ่าประมาณนั้น ยังอคติอยู่ ว่าทำไมต้องเอาฉันไปอยู่กับให้น้าเลี้ยงทำไม
ส่งฉันมาอยู่กับตายาย แล้วแล้ว ก็แม่ก็ประมาณว่าลูกคนเล็กทางนู้นน่ะ
แม่ก็จะรัก ไม่เคยตีกันนะอืม
จะซื้อเสื้อผ้าไปไอ้ปุ๊กเอาไปก่อน
ไอ้ปุ้ยแกที่หลังอะไรประมาณอย่างเงี้ย

ด้วยความที่คุณฝังใจมากเนี่ยทำให้วันหนึ่งเนี่ยคุณโกรธคุณแม่มากจนถึงชี้นิ้วด่าแม่เลย ใช่

หมายถึงพี่ปุ้ยชี้หน้าเขา พี่พูดขึ้นมาอย่างเงี้ย

หลังจากที่เหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นมาความสัมพันธ์ระหว่างพี่ปุ้ยกับแม่เป็นยังไงฮะ
แม่ก็แบบว่าเริ่มแม่ก็ยังแม่แบบก็จะปีกตัวไปอยู่วัด
พูดง่ายๆกับแม่จะไปบวชไปบวชเนี่ยพูดง่าย
คือแม่เริ่มเบื่อพ่อที่พ่อเนี่ย
ไม่เคยดูแลแม่ไม่เคยให้เงินเดือนแม่ไม่เคย ไม่เคยอะไรหลายๆอย่าง

คือพี่ปุ้ยกำลังจะบอกว่าการที่แม่ทิ้งทุกอย่างหนีไปบวชชีเนี่ย

นั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ย้อนกลับไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว
ทุกคนในบ้านทำยังไงกันต่อฮะ ทุกคนในบ้านก็ก็ดูแลตัวเองตอนนั้นเริ่มทำงานกันแล้วไง คือดูแลตัวเอง อืม
ตัวเองได้จนกระทั่งณวันหนึ่งแม่ก็มาบอกว่า จะขายบ้าน อุ้ย ใช่ เริ่มมาอีกแล้วเริ่มผุดขึ้นมาอีกแล้ว อืม แล้วจะไปอยู่ไหนกัน ว่าแม่ไม่รักอีกแล้ว แม่ทำไมคิดยังไงแม่ขาย
น้องคนกลางมันไปซื้อบ้านแม่บอกแม่ขายไปเถอะ
แล้วก็แกจะได้มาอยู่กับป้อมพูดอย่างนี้
เออไปอยู่กับป้อมมันก็อยู่ได้ดูแลกัน
บ้านหลังนั้นก็ถูกขายไปให้น้า
แต่ว่าคิดอยู่ในใจนะคุณหนุ่มคิดอยู่ใจว่า

ทำไมต้องขาย ใช่ตัวเองก็เลยไปอยู่กับป้อม

หลังจากที่ย้ายไปแล้วเนี่ยพี่ประกอบอาชีพอะไรไปทำ
ก็ยังทำงานทำงานค่ายเทปต่างอะไรประมาณนี้
คือตอนนั้นอายุสามสิบปีแล้วเป็นยุคที่เพลงสวยงามยิ่งใหญ่เหลือเกิน

แล้วก็ทำก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่องกันมาก็ไปอยู่กับน้องนะ
วันหนึ่งเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมันเบื่อเบื่อเบื่อมากๆเลย
มันก็ ไม่ทำแล้วฉันจะย้ายจากบ้านแกแล้วป้อม
ฉันจะไปเปิดร้านตัดผม ตัดผมผู้ชายไปเช่าไปเช่าตึกน่ะ
เปิดร้านตัดผม ก็พอเปิดเสร็จแล้วก็
ทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะคะสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ปีแล้ว
แต่ชีวิตของคุณเนี่ยมันมาเปลี่ยนไปจริง
เพราะมีคนมาชวนให้ไปถือศิลป์สามวัน

สี่ถึงสามวันนั้นก็คือแม่อีกนะคนแรกคือคือแม่

ชีวิตกับแม่เริ่มเริ่มแบบ ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่มาก ดีขึ้น
มาสิมาที่วัดก็ไปถือศิลป์สามวัน
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นพระคุณเจ้าท่านท่านเทศอะท่าน

เช้ากลางวันเย็นกลางคืนถึงสี่ทุ่ม

คือหมายถึงมันมันเหมือนมีอะไรมาโดนจิตโดนใจให้เราได้ยินแต่เรื่องแม่

จะว่าพระมาเทศ ทำไมต้องพูดแต่เรื่องแม่
ใช่ มันก็เริ่มถอยหลังละถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปว่า
สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอะไร
ไอ้คำพูดคำนั้นทำไมมันเป็นอะไรวะ
เรานั่งนั่งอยู่ดีมันก็กล้องกล้องกล้องกล้องจนรำคาญอะ

กูไม่ใช่ลูกมึง ก็คือเป็นคำพูดที่เราเคยพูด ที่เราพูดกับแม่น่ะมันหลอนทุกวันนี้ยังหลอนอยู่เลย
ก็สามวันก็กลับมาพอกลับมาเสร็จแล้วเริ่ม
เริ่มโทรหาแม่บ่อยขึ้นแล้วก็ห่วงหาอาทรแม่มากขึ้น
หลังจากสามวันที่ได้ยินจากพระคุณเจ้าท่านเทศมา
เห็นเขาบอกคุณเริ่มคิดที่จะขอขมา

มีความรู้สึกทุกอย่างมันเข้าเข้ามานั่งอยู่เฉยมันมันมันมีดิ้งนิ่งเข้ามาแล้วก็มันก็มีอะไรบางอย่างอะ เหมือนมาสะกิดน่ะได้ยินเสียงคนพูดว่า ทำเถอะลูก ได้ยินเสียง
พูดว่าทำเถอะลูก แล้วเสียงเหล่านั้นมันมาจากไหนว่าทำเถอะลูกทำเถอะลูกแต่นั่งเฉยๆ